แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามกันเยอะ
เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เริ่มต้นก็คือที่เมืองอูฮันของจีน
เริ่มจากในตลาดสดเป็นการแพร่จากสัตว์สู่คน
แล้วก็จากคนสู่คนแพร่ทางระบบทางเดินหายใจ
จะทำให้เกิดปอดติดเชื้อเป็นสายพันธุ์เดียวกับ

ใช่แต่อันนี้มันจะทำให้ปอดติดเชื้อปอดอักเสบ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วสี่สิบเอ็ดรายที่จีน

คือตอนนี้จริงที่จีนที่หูเป่ยมณฑลหูเป่ยนะครับ

แล้วก็คือปิดทุกอย่างทั้งการเข้าออกรถไฟ
สนามบินเครื่องบินเที่ยวบินอะไร

เห็นภาพที่เขาแชร์กันยังกันในหนังเป็นเมืองร้างเลย
ดังนั้นถามว่าในไทยต้องเฝ้าระวังยังไง
ในไทยมีคนติดเชื้อแล้วหกรายนะคะ
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เป็นผู้หญิงเป็นชาวจีนอายุเจ็ดสิบ
เพราะเขาเดินทางมาจากเมืองต้นต่อเลยค่ะ
แพร่เชื้อแพร่ระบาดก็คืออูฮันที่มณฑลหูเป่ยของจีน
สนามบินสุวรรณภูมิมาเมื่อสิบเก้ามกราคม
เที่ยวที่หัวหินแล้วก็ป่วยเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลช่วงค่ำยี่สิบสามมกราคม
ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันนายพันลบสิงหเสนีบอกว่า
ตอนนี้ผู้ป่วยอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ผู้ป่วยอาการดีขึ้นตามลำดับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ไม่ต้องกังวลมีมาตรการป้องกันตามหลักวิชาการ
ส่วนโรงแรมที่ผู้ป่วยรายนี้เข้าพัก
ก่อนหน้าที่จะเข้าโรงพยาบาลที่อำเภอหัวหิน
ทางผู้ประกอบการใช้ยาฆ่าเชื้อปรับทุกอย่างและในห้อง
แอร์เอออะไรทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัย
คือโรคนี้ถ้าเจอเร็วรักษาถูกหายนะคะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางกรมควบคุมโรค
แจ้งเตือนนะคะปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ถ้าภายในสิบสี่วันหลังจากเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง
แล้วรู้สึกว่ามีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบ
ต้องพบคุณหมอนะคะแล้วแจ้งประวัติการเดินทางด้วยนะคะ

ถ้าจำเป็นต้องไปจีนหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด
ควรใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาด
ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่น
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำ
เพราะว่าแพร่เชื้อด้วยระบบทางเดินหายใจ

โดยการสัมผัสสารคัดหลังของผู้ติดเชื้อนะคะ

รู้ไหมว่าจุดหมายปลายทางของชาวจีนที่อู่ฮั่น

เขามาเมืองไทยกันเพราะฉะนั้นพอปิดเมืองปุ๊บ
นักท่องเที่ยวชาวจีนติดค้างอยู่เมืองไทย

ซึ่งทางบ้านเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
มีการตั้งจุดคัดกรองทั้งที่สุวรรณภูมิแล้วก็ที่ดอนเมือง

สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
เขาตั้งจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวชาวจีนป้องกันไวรัสโคโรนา
โดยเฉพาะกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส

ก็จะมีขั้นตอนเข้มงวดเป็นพิเศษหน่อย
โดยทันทีที่ผู้โดยสารลงจากเครื่อง

เครื่องก็จะส่งเสียงเตือนดังขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปคัดแยกผู้โดยสารรายนั้น
ออกมาตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้ง
ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือที่เวลาเราไปหาหมอ
เขาจะเอาใส่เข้าไปในหูเราแล้วมันก็จะดังติ๊ดแบบนั้นนะคะ
จากนั้นผู้โดยสารจะได้รับแอลกอฮอลเจลฆ่าเชื้อ
ได้รับใบแนะนำการป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนา
ที่จัดพิมพ์เป็นภาษาจีนเพื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะ
ส่วนกรณีที่พบผู้โดยสารที่มีไข้สูง
และมีอาการเข้าข่ายว่าจะติดเชื้อ

และในกรณีที่นักท่องเที่ยวจีนไม่ได้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
ก็จะผ่านแค่การตรวจคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิที่ใบหูอย่างเดียวนะคะ
ค่ะนาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทบอกว่า
ล่าสุดก็เพิ่มจุดคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางจากเมืองกวางโจว
โดยให้สายการบินที่มาจากเมืองนี้เนี่ยไปจอดที่อาคารเทียบเครื่องบินที่กำหนดไว้ให้โดยเฉพาะ
จะได้ตรวจกันแบบชัดเจนไปเลย
ซึ่งผู้อำนวยการทอทบอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้มีปัญหานักท่องเที่ยวจีนตกค้างอยู่ในไทยเป็นหมื่นคน
เพราะว่าเดินทางกลับเมืองอูฮันไม่ได้เพราะว่าถูกปิดเมืองไป
สุวรรณภูมิก็เลยต้องมีการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวก
ให้บริการผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมาด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าผู้ติดเชื้อในไทยหกรายเนี่ย
เป็นชาวจีนหมดเลยนะคะใช่ค่ะไม่ใช่คนไทยเป็นชาวจีนที่เดินทางมาเมืองไทย

ค่ะแล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมาดูภาพรวมของทั่วโลกกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะที่จีนเพราะว่าต้นต่อก็คือที่เมืองอูฮันของจีน
ดังนั้นตอนนี้นะคะทางการจีนเขามีมาตรการอย่างเข้มข้นมากนะคะ
ในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสนี้
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจีนประกาศขยายพื้นที่
ห้ามการเดินทางในช่วงตรุษจีนนี้อีกหลายเมืองเลยค่ะ
กระทบกับประชาชน ห้าสิบหก ล้านคน
แต่เป็นการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาด
ทางการจีนบอกว่าแบบนี้มันเร็วสุด
แล้วก็เดินหน้าก่อสร้างโรงพยาบาลฉุกเฉินในเมืองอูฮั่น
เมืองต้นต่อของการแพร่ระบาดเนี่ยค่ะ

เพื่อที่จะรักษาผู้ป่วยเป็นพัน

ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เพราะว่าคุณหมอรักษาคนไข้ที่ติดเชื้อ
แล้วคุณหมอก็ติดแล้วคุณหมอก็เสียชีวิตนะคะ

วันนี้เนี่ยพบกรณีแรกนะคะ
แล้วก็ที่ออสเตรเลียพบรายแรกค่ะ

เดินทางจากจีนนี่แหละไปเมืองเมลเบิ้ล
ตอนนี้มาเลเซียพบเหมือนกันนะคะ
คนก็ติดเชื้อในสิงคโปร์
แล้วก็เดินทางมาจีนแล้วก็เดินทางเข้ามาเลเซียเนี่ยค่ะ
หลายประเทศเริ่มเจอเริ่มเจอคนติดเชื้อ
ฝรั่งเศสก็เจอ
เจอที่ปารีสสองคน

แล้วพอเข้าประเทศมาก็คือติดเชื้อเข้ามาค่ะ

สำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ในครั้งนี้ติดเชื้อในไทยหกราย
แต่เป็นคนจีนที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยนะคะ

ออสเตรเลียเพิ่งเจอสี่รายไต้หวัน
คโปร์มาเลเซียฝรั่งเศสญี่ปุ่นประเทศละสามราย
มาเกาะเวียดนามสหรัฐเกาหลีใต้สองราย

รวมแล้วทั่วโลก หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ราย
เสียชีวิตแล้วสี่สิบเอ็ดศพ
ที่เสียชีวิตทั้งหมดคือที่จีน

กินร้อนช้อนกลางล้างมือเลี่ยงอาหารไม่สุก
หน้ากากอนามัยใส่ไว้ตลอดเลยยิ่งดีอย่างน้อยสองชั้น

คือป้องกันได้นะคะแต่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ใช่ค่ะ